สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองเองค่ะ
วันนี้ที่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าวันนี้ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปตามหาเจ้าแม่แห่งวงการอาหารอินเดีย
เขาว่ากันว่าร้านนี้นะคะ
อร่อยเหมือนบินไปทานถึงอินเดียเลยค่ะ
แล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนอินเดียด้วยว่า

นัดพี่สาวพี่เปิ้ลภารดีเอาไว้

อยู่นี่เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยพี่เปิ้ลมาโอ้โห
สวัสดีค่ะ
วันนี้โอกาสดีชวนพี่เปิ้ลมาลองทานอาหารอินเดีย

จริงๆก็เคยแต่ว่าร้าน นี้ยังไม่ เคยใช่ไหม ยัง
อย่างนั้นดีเลยเข้าไปด้านในกัน

มากเลย ขอยืมด้วยได้ไหมใช่ต้องวิ่งไหมคะ

แหก็มาร้านอาหารอินเดียทั้งที
ถ้าอยากจะฟินก็ต้องอินแบบนี้นี่แหละครับ
ร้านที่น้องใบตองพาพี่เปิ้ลภารดี

เจ้าของร้านนี้เนี่ยเป็นคนไทยแท้
แต่ได้การยอมรับจากลูกค้าคนอินเดีย
จนขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดง

ถ้างั้นเราตามเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ

ชื่อร้านจริงๆมันต้องออกเสียงยังไงหนูออกถูกไหม

ว่าเป็นคนดั้งเดิมแท้ ค่ะอ๋อ

ร้านแรกของที่ตรงเจริญนคร สิบเจ็ด นะคะ ค่ะ

สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วค่ะ

พี่ตาก็เป็นผู้หญิงแกร่งคนนึงเลยนะ
พี่เปิ้ลเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะ?

แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดร้าน
พี่ตาเคยทำงานอะไรยังไงมาบ้าง

เป็นเด็กล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยว

แล้วจับพัดจับผูยังไงถึงได้มาทำร้านอาหารอินเดียได้
ก็คือทำพาร์ทไทม์อยู่ ร้านอาหารอินเดีย ค่ะ
แล้วก็ เจอกับพี่ลาจุนก็เป็นเชฟที่ทำเกี่ยวกับอาหารอินเดียเลยนะคะ อ่า ค่ะ
ก็คุยกันเรื่องราวแบบเหมือนคนกลับบ้านเพื่อนกลับบ้านด้วยกันก็คุยกันว่า
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่เปิดร้านเอง
พี่ก็ถามเขาก็บอกเขาเป็นต่างชาตินะ
เขาไม่สามารถที่จะมาเปิดกิจการในประเทศไทยได้
แล้วพอเขาบอกว่าให้เราเป็นคนเปิด เราว่าไง ค่ะ มี
มีความคิดขึ้นมา ทันที เลย ใช่ เออ แวบเลยว่าอุ๊ย น่าสนใจ
อ่าละจูนถ้าเปิดร้านแล้วอะ จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ อืม

สมัยก่อนนะสองแสนตอนนั้นคือสิบกว่าปีที่แล้ว

เราจะหาเงินสองแสนได้จากที่ไหน นั่นน่ะสิ
ก็เลยกลับไปหาหัวหน้าเก่าที่ โรงพยาบาลบอกว่าค่ะ ค่ะ
พี่จะด่าหนูไหม หนูเปิดร้านอาหารอินเดียนะ
โอเค กูเชื่อใจมึงนะ ที่ ให้เนี่ย อ่า ค่ะ
พอรู้ว่าเป็นคนทำงานแต่อย่าไปให้เขาหลอกนะ
พรุ่งนี้เจอกัน ที่ธนาคาร ค่ะ
โอ้ ย ใช่ ค่ะพรุ่งนี้พี่ก็ไปไปหา
ไปหาเขาให้เงินมาเลย
ได้เงินมาปุ๊บไปบอกพี่นาจูเลย
บอกเลยพี่ลาจูนได้ตังค์ครบสองแสนแล้ว
เพื่อจูนอยู่เตรียมออกจากงานไหม

เคเลย ค่ะใช่เดี๋ยวเขาจะไปบอกเถ้าแก่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันแบบยาว
พร้อมกับอาหารอินเดียที่พี่ตาเตรียมไว้
ท่าทางจะหิวแล้วนะครับน้องใบตอง
แต่พอขึ้นชื่อว่าอาหารอินเดีย
บางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่
แต่ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสีสันทั้งกลิ่นเครื่องเทศเนี่ย
มันหอมฟุ้งเยาวยวนจิตใจซะจริง
เราคงต้องให้พี่ตาอธิบายกันสักหน่อยละครับ

แม้แต่ชาวอินเดียเองเนี่ยยังติดใจ
จนขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ตามากหลากหลายเมนูแต่ว่าพี่เปิ้ลชื่ออะไรยังไงไม่รู้จัก

แล้วก็แกงกะหรี่ปลาหมึกผัดหอยลาย
แล้วก็ไก่ย่างทันดูรี่ค่ะ ค่ะ

แล้วก็ใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ

เปิ้ล คำเดียว ตรงนั้นพี่เปิ้ล แล้วถ้า หนูเข้าได้นี่คือฮา เลยนะ หนูทำได้ มั้ง มา เดียวเลยเหรอคะมันเข้าไม่ได้อะ มันเข้ายังไงให้ได้ทั้งอันอะจริงเหรอ กว้างๆเลยค่ะ จริงเห รอ ไหนลองดูอ่า เอาทำไมได้ทีเดียวเลย
วันแรกที่เปิดร้านเครียดไหม?

แล้วพี่ก็นั่งคุยกับพี่ลาจูนตอนเที่ยงคืนว่า
ราจูนเราจะเปิดร้านจริงๆแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ อื

พอเปิดร้านปุ๊บมันไม่มีใครมองร้านเราเลย

ใช่ค่ะจนค่ำประมาณน่าจะประมาณหกโมงครึ่ง

พี่ก็เลยหยิบเมนูเล่มนึงแล้วก็ไปยืนพูดหน้าบ้านว่า ค่ะ
อาหารอินเดียค่ะอร่อยนะคะ
ถ้าไม่อร่อยให้ทานฟรีทั้งที่พี่เป็นคนอายมากนะ

แล้วก็มีฝรั่งกับแฟนเขาเดินผ่านมา

พี่หันไปถามพี่ราจูนเลยว่า
ลาจูน you พูดจริงนะกินฟรีอะ

รับออเดอร์มาเลยอะไรอย่างเงี้ย

ใช่มันครั้งแรกในการที่เราเสิร์ฟโต๊ะแรก
มันมันสั่นมากแล้วพี่ก็รอ
แล้วเขาฉีกแป้งแล้วเขาตักแล้วเขาปาด

แล้วเขาก็บอกว่าอร่อยจริงๆด้
แล้วเขาก็บอกแฟนเขาว่า

เขากินอาหารอินเดียมาเยอะมาก

พี่ดีใจมากแล้วพี่ก็ ขอบคุณ เขา โอ้ ยแต่ แล้วน้ำ
ตาจะไหล คือลูกค้าคนแรกด้วย แล้ววันแรก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ทุกวันนี้ลูกค้าคนนี้ก็คอยเอื้อหนุนพี่อยู่ตลอด ไม่ว่าเขาจะไปมากับประเทศเขาจะวิดีโอคอลในสนาม จริงเหรอ
โอ้โห

มันก็ยัง ยังต้องมีอุปสรรคอีก ใช่

ความที่พี่มีครัวอยู่หน้าบ้าน

โดนตำรวจจับนั้นก็เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยครับ
พี่ราจูนยังไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย
เลยทำให้จำเป็นต้องกลับประเทศอินเดียไปก่อน
อย่างกระทันหันนั่นเองล่ะครับ
จุฬาทูลกลับกลับไปปุ๊บ
น้องเชื่อไหมว่า คนเรามันสามารถตายได้นะ
คืนนั้นพี่นอนไม่ได้เลยรู้ไหมสิ่งเดียวที่พี่นอน
คือหลับไปตอนไหนไม่รู้หลับโดยไม่ได้อาบน้ำนะ
มันเกิดจากความท้อแท้อะไรอย่างนี้ค่ะ
สะดุ้งตื่นปุ๊บพี่ก็มีความรู้สึกว่า
คนเรามันจะตายไม่ได้นะมันต้องสู้
พี่ก็เลยลงมาแล้วก็จุดเตาแล้วก็ซ้อมทำกับข้าวเลย

ใช่ค่ะ อย่าให้ลูกค้ารู้ว่าเขาไม่อยู่
อ๋อ ทำไงก็ได้ให้ลูกค้าจับไม่ได้ว่าเชฟเปลี่ยน
แต่เห็นว่ามีอยู่หนึ่งเมนูที่ทำยากมาก
แล้วก็ต้องได้รับการยอมรับจากคนอินเดียจริง

สมัยตอนนั้นนะเมียพี่ลาจูนทิ้งไว้พี่ก็สโมซ่า
สำหรับพี่ตอนนั้นคือมันเป็นเมนูที่ยากมาก
ยากที่สุด ที่เคยทำมา ใช่ และเป็นเมนูที่พี่เบื่อมากๆ
ไม่อยากทำเลยแต่ก็ต้องทำเพราะว่าคนอินเดียก็คืออยากจะทานตลอด
อยากจะต้องกินสโมซ่าอยู่แล้วค่ะ พี่ตาคะมันจะยากขนาดไหน
ต้องขออนุญาตไปลองทำสโบซ่าว่าจะยากง่ายขนาดไหน
เดี๋ยวพี่เปิ้ลทาน ถ้าเรื่องทำอาหารก็ส่งไปก่อนนะคะ

ขอเคลียร์กันบนโต๊ะนิดนึงค่ะ จัดการเลยค่ะไปค่ะพี่ตา
กล้าหาญจริงเลยนะครับน้องใบตอง
เล่นขอเมนูสโมซ่าที่ขนาดพี่ตาในตอนนั้นเนี่ย

ซึ่งจุดที่ยากของการทำเมนูนี้เนี่ย
ก็จะอยู่ที่การใส่ไส้แล้วก็ห่อให้สวยงามนั่นเองล่ะครับ
เรามาเอาใจช่วยน้องใบตองกันดีกว่าครับ

น้ำก็เปรียบเสมือนกาวใช่ไหม คะ ค่ะ
พอมาโดนแป้งก็จะเหมือนกาวค่ะ
เราก็วางขนาดได้พอดีแล้วก็ ใช่ค่ะ เลย

ก็บี้บี้มันก็จะติดใช่ไหมคะ

แล วค่ะ ปิด้ ปุ๊บเราก็ทำมือแบบ นี้สี่นิ้ว
แล้วก็ใส่ไส้
ใช้น้ำแตะขอบเลยค่ะ ค่ะ หกโอ้โอ้

แล้วเราก็มาตั้งจัดรูปให้สวย
มันก็จะเป็นกรวยแบบนี้ใช่ค่ะ

ใช้มือแตะน้ำตรงนี้ ค่ะ
ป๊าบแล้วก็ตั้งมือแบบนี้ค่ะ

ไส้แน่นนะคะอันนี้คือเต็มไหมคะ

ดูท่าจะยากจริงนะครับเนี่ย

ทำไมถึงกลายเป็นเมนูปราบเซียนของพี่ตา
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ตาจะมาเปิดเผยกันให้เห็นเห็น
ถึงที่มาของความมั่นใจก็คือ
เรื่องของความเชื่อนั่นเองล่ะครับ
ที่พี่ตาบูชาหลักๆก็จะมีพระแม่ลักษมี

แล้วก็พระศิวะพระพิกพะเนตค่ะ

อ่าเพราะพี่คิดว่าตอนที่พี่เปิดร้านให

พี่ก็ได้รับพรจากพระแม่
เหมือนเหมือนกับว่าเราเป็นทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะได้ปางที่ถือหม้อและประทานพร
ถือดอกบัวเหมือนโปรยทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย

การที่บูชาเทพสามองค์มันเหมือน

เช้ามาก่อนที่เราจะมาเปิด ร้าน อืม ค่ะ

ถวายพวงมาลัยแล้วก็จุดธูปกำยานแล้วก็สั่นระฆังพี่ก็เลยอยากให้ลูกค้าเข้ามา แล้วก็ อ่าใช่มาไหว้แล้วก็รับพรกันออกไป ค่ะค่ะ มาไหว้ อ่าอ่าก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใ จ ใช่ ใช่ค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มพลัง

ตาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างมาได้แต่
เหนือจากสิ่งอื่นใดก็คือความซื่อสัตว

งั้นเดี๋ยวขอถามพี่ตาหน่อยว่าเปิดร้านมานานแค่ไหน
ก็ประมาณสี่ปีค่ะ สี่

และจากวันนั้นถึงวันนี้พี่ตาเนี่ยมีถึงหกสาขา
และเห็นบอกว่าพี่ตาก็ไม่ได้มีใครที่เป็นผู้ช่วย
คือทำกันเองสองคนสามีภรรยา
พี่ตาบริหารยังไงคะกับหกสาขานี้
ด้วยความที่พี่ไม่ได้มีความรู้เยอะ
พี่รู้อย่างเดียวว่าอย่าให้ลูกค้ารู้ว่าพี่ตาไม่อยู่
แต่ถ้าร้านไหนที่มีลูกค้าแบบบอกมาอะไรอย่างนี้
พี่ก็ จะใช้วิธีเรียกเด็กกลับมาฝึกใหอืม ค่ะ

พื่อให้ได้มาตรฐาน เดียวกันอะไร ค่ะ เดียวกัน
ก็คือเราไม่มีครัวกลาง ไม่มีเลยค่ะ
คนจะต้องทำงานออกมาด้วยฝีมือของตัวเองค่ะ
ขออนุญาตพบหน้าพี่ลาจูนนะหน่อยได้ไหมคะ
เชิญพี่ลาจูหน่อยได้ไหมคะ มาแล้ว
นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะ ค่ะ อะเดี๋ยวพี่เปิ้ลมีคำถามที่อยากจะ

พี่เป็นแฟนกันตอนไหนคะพี่ได้เอาง่ายพี่ได้กันตอนไหน
ตอนที่พี่ลาจูนกลับมาจากอินเดีย
ลูกค้าอินเดียก็เริ่มบอกพี่ลาจูนว่า
รู้รู้ไหมอยู่ไปไหนมาก็ตีที่ละตูน
ทิ้งเขาไว้คนเดียวได้ไงอย่างนี้
รู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้ทำกับข้าวอร่อยมากดีมาก

พี่ลาจูนก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมีความปลื้ม
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวผู้หญิงคนนี้
แล้วยิ่งลูกค้าพูดมันทำให้ลูกเขารู้สึกว่า

เขาก็เลยบอกว่าเขาอะเข้าใจว่าพี่อะมีลูกสี่คน
แต่เขาก็พร้อมที่จะยื่นมือมาโอบรับพี่ไว้
โรแมนติกอยู่นะ
อะไรอยากจะบอกผู้ชายข้างๆคนนี้

หนูจะร้องตามอยู่แล้วเนี่ยสิ

ก็ขอบคุณที่เราอยู่ในวันนี้
ที่ทำให้พี่มีร้านอาหารอินเดีย

ทุกครั้งที่พี่ท้อหรือพี่แบบ ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเป็นคนเดียวที่ให้กำลังใจพี่ตลอด

ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่มีแค่เขา

จะร้องไห้

ใช่เขาก็เหมือนว่าเป็นคนเดียวที่แบบ

You เก่งความสามารถอยู่ในตัว you
จริงเขาก็จะพูดกับพี่แบบนี้ตลอดเวลาเลย
วันนั้นถ้าไม่มีเขาให้กำลังใจพี่ในวันนี้ก็
มันทำให้ร้านได้เปิดไปถึงหกสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาก็ยื่นมือที่จะมาออบอุ้มแล้วก็ช่วยพี่ตลอดเวลา
น่า รักมา ก โอ้ ย ขอบคุณมากมากจริงๆ ค่ะ
และนี่ก็คือเส้นทางชีวิตของพี่ตา

ทั้งความรักความผูกพัน

จนได้การยอมรับมาจนถึงทุกวันนี้
สำหรับใครที่กำลังท้อแท้ก็อย่าท้อถอยนะครับต่อ
ฝ่าฟันอุปสรรคให้เหมือนอย่างพี่ตาก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ
แล้วแบบนี้ใครที่อยากจะลองสัมผัสรสชาติชีวิตของพี่ตาผ่านเมนูอาหาร
จะสามารถไปลองลิ้มชิมรสได้ที่ไหนบ้างล่ะครับเนี่ย
ร้าน Indian Food ก็มีทั้งหมด หก สาขานะคะ ค่ะ
ลูกค้าที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปทานสาขานั้นได้เลยนะคะ
ก็มีสาขาเจริญนคร สิบเจ็ด เจริญนคร สิบหก
มีแฮปปี้แลนด์มีงามวงวาน มีเพชรเกษม แล้วก็มีสวนพลูนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่ตานะคะ แล้วก็ พี่ลาจูนด้วย คุณลาจูน

ค่อยไปอีกเป็นแบบ๒๐สาขา
ขอบคุณพี่ลาจูนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณค่ะ